เมื่อวานอาจารย์ก็พูดถึงเรื่องของนักร้อง

หลังจากที่ร้องถึงอธิบดีกรมธนารักษ์
ให้ตรวจสอบเรื่องการยึดถือครอบครองที่ดิน
ตรงสถานปฏิบัติธรรมวิโมกศิวาลัยตรงนี้

เพราะเขาบอกว่าชาวบ้านแถวนั้นยังโดนแบบไล่ที่

แต่ทำไมสารปฏิบัติธรรมนี้ถึงยังไม่โดน

อธิบดีกรมธนารักษ์ลงพื้นที่จะตรวจสอบเรื่องนี้

จะนำไปสู่ต้องโดนอะไรบ้างจะเอาผิดผู้บุกรุกได้อย่างไร
ติดตามได้นะคะจากขีดเส้นใต้เมืองไทย
ตอนนี้อาจารย์อยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์สุภาพค่ะ

วันนี้เนี่ยชัดเจนแล้วว่าธรรมสถานวิโมกศิวาลัย หรือมูลนิธิชยันโตโพธิธรรมรังสี บุกรุกที่ราชพัสดุชัดเจน
คนที่ให้คำตอบเรื่องนี้คืออธิบดีกรมธนารักษ์ คุณประภาสคงเอียด
ท่านให้คำตอบหลังจากที่คุณศรีสุวรรณจันยาไปยื่นหนังสือร้องเรียน
ให้คำตอบหลังจากที่ผมหยิบเรื่องนี้มาขีดเส้นใต้ไปเมื่อวาน
ให้คำตอบหลังจากใครต่อใครแคลงใจกันมากมายว่า
ทำไมธรรมสถานวิโมกศิวาลัย จึงมีอภิสิทธิ์ทำผิดกฎหมายมายาวนานกว่าสิบปี
เมื่อกี้เนี่ยคุณบุ๊กรายงานข่าวไปรอบหนึ่งแล้ว
แต่ว่าอยากให้ฟัง คำอธิบายจากอธิบดีกรมธนรักษ์ ชัดๆอีกทีหนึ่ง
คุณประภาสบอกว่าได้รับการยืนยันว่าการเข้าใช้พื้นที่ของมูลนิธิชยันโตโพธิธรรมรังสี
เป็นการบุกรุกที่ราชพัสดุ แต่ว่าเนื่องจากว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่ในการครอบครอง
ตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้าม
เพื่อใช้ประโยชน์ในทางทหาร โดยกองทัพบกถือครองพื้นที่
มาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าฉะนั้นพอเป็นอย่างนี้
กรมธนารักษ์เนี่ยในฐานะผู้ถือครองกรรมสิทธิ์
ในที่ดินของรัฐ ก็จะต้องไปเร่งหารือกับกองทัพบก
เพื่อเข้าไปดำเนินการให้ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วจึงจะต้องหารือกับสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติ
ซึ่งที่วัดไล่ออกมาเมื่อวันก่อนเนี่ย ให้เข้าไปดูแลเรื่องนี้ด้วย
หากจะทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนสำนักพุทธจะต้องไปดูกฎหมายของสำนักพุทธ
ว่าสามารถจัดตั้งเป็นวัด หรือเป็นสาธารณประโยชน์ได้ไหม
แล้วถึงยื่นเรื่องไปที่กองทัพบกขอใช้พื้นที่
ที่ผ่านมาเนี่ยสำนักพุทธเคยร้องเรียนมาที่
เคยยื่นเรื่องมาที่ธนารักษ์จังหวัดราชบุรี
เพื่อทำแนวเขตพื้นที่มูลนิธิดังกล่าว
แต่ ยื่นมาแล้วยังไม่ได้การ ได้รับการพิจารณา เอา
แต่หลังจากนี้กรมจะเข้าไปดู
โดยในพื้นที่นี้เป็นพื้นที่บุกรุกทั้งในส่วนของมูลนิธิและชุมชนรวมกัน
ฉะนั้นข่าวที่บอกว่าบ่ายนี้เขาจะไปดูพื้นที่อีกทีนึง
ก็น่าจะได้ความชัดเจน

สรุปได้ว่า มูลนิธิชยันโต โพธิธรรมรังสี ผู้ดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัย บุกรุกที่ราชพัสดุจริงชัดเจน
จนป่านนี้ก็ยังไม่ใส่ใจใยดีที่จะทำอะไรให้ถูกต้องตามกฎหมาย ตามที่เจ้าหน้าที่ธนารักษ์ราชบุรีไปแนะนำ พูดง่ายๆว่าเส้นใหญ่
คงคิดว่าไม่มีใครไปทำอะไรได้ แต่คราวนี้เนี่ย เรื่องนี้มันเดินมาถึงจุดจุดเปลี่ยน
เป็นจุดเปลี่ยนที่จะทำให้สังคมได้รู้กันว่า ระหว่างอิทธิพลบารมี กับความถูกต้อง อะไรมันจะเหนือกว่าอะไร
แล้วงานนี้เนี่ย มันโยงไปถึง
กองทัพบกด้วยเพราะกองทัพบกเป็นผู้ถือครองพื้นที่
ตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตห่วงห้ามเพื่อใช้ในราชการทหาร
ที่ออกมาตั้งแต่ปีพศ๒๕๖๒
ฉะนั้นพอโยงไปถึงกองทัพบกด้วย
ตรงนี้แหละที่คนกังวลว่าอาจจะมีนายทหารบางคนที่เคารพนับถือพระอุเทน
เป็นการส่วนตัว แล้วจะทำให้ความถูกต้องเบียนเบนไปได้อีกไหม
เรื่องนี้ คุณศรีสุวรรณจัญญาเขากัดไม่ปล่อยหรอกครับ
เขาบอกว่าเรื่องนี้มันต้องนำไปสู่การลื้อถอนสิ่งปลูกสร้าง
เหมือนกับประชาชนซึ่งเจอการลื้อถอนมานักต่อนักแล้ว
เวลาไปลุกล้ำที่ดิน หรือไปบุกรุกที่ดินราชพัสดุ
ประชาชนคนธรรมดาที่ไม่มีเส้นไม่มีสาย
ไม่มีลูกศิษย์ลูกหาใหญ่โตเนี่ยเขาเจอกันมาเยอะแล้ว
แม้กระทั่งที่บริเวณนั้นแถวสวนพึ่งก็เจอ
อ้าว ถ้าเจออย่างนั้น แล้วสำนักสงฆ์ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยมันจะเหลือเหรอครับ
เรื่องนี้ได้เวลาที่จะพิสูจน์ความชัดเจนความถูกต้อง
รออีกนิดหนึ่งเถอะครับ ผมคิดว่าคนอธิบดีประภาสคงเอียด
ประวัติการทำงานของท่านก็เป็นคนตรงไปตรงมา ควรจะทำความจริงให้ปรากฏ
มีฉะนั้นเนี่ยคุณศรีสุวรรณก็บอกไว้ในข่าวเมื่อสักครู่
ว่าถ้าท่านไม่ทำอะไรให้ชัดเจน ระวังจะมีคนไปร้องปปช.
แล้วเดี๋ยวจะเจอคดีหนึ่งห้าเจ็ดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
นั่นเรื่องของสำนักสงฆ์ธรรมสถานวิโมกศิวาลัย
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่ผมบอกว่า
เรื่องของการจัดระเบียบการใช้ที่ดินของบ้านเราเนี่ย
มันยังมีอีกหลายกรณีที่มีลักษณะ
ไปยุ่งกับที่ราชพัสดุโดยไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
แล้วบางทีก็ไม่มีใครไปทำอะไรได้
กว่าเรื่องมันแดงขึ้นมาเป็นข่าวขึ้นมา
นั่นแหละถึงมาหาทางออกกัน
ท่านผู้ชมยังจำเรื่องของบ้านป่าแหว่ง
บ้านพักศาลอุทธรภาคห้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ได้ไหมครับ ที่ว่าไปสร้างกันบนดอยอะดอยสุเทพอะ
เรื่องนี้เผลอไปแป๊บแป๊บครบสี่ปีแล้วนะครับ ที่ดินป่าแหว่งบนดอยสุเทพเนี่ย
มาสี่ปีแล้ว จนป่านนี้ยังคารากาซังอยู่
ล่าสุด เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพ ที่นำโดยคุณธีรศักดิ์รูปสุวรรณ พร้อมคณะเนี่ย
เขาได้ตั้งโต๊ะ ทวงถามความคืบหน้า การรื้อถอนบ้านป่าแหว่งของศาลอุทธรภาคห้าเชียงใหม่
หลังจากที่พบว่า สี่ปีที่ผ่านมาทุกอย่างยังนิ่งสนิท

ตรงนี้แหละ บ้านพักทั้งหมดเนี่ยสี่สิบห้าหลัง
อาคารชุดมีอยู่เก้าหลังยังอยู่ครบ
แล้วแถมว่ามีคนเข้าไปพักอาศัยเพิ่มขึ้นมาด้วย
เครือข่ายขอคืนผืนป่า เขาจึงตั้งข้อสังเกตว่า
นี่เป็นความพยายามดึงเรื่องให้ยืดเยื้อ และต้องการใช้ประโยชน์กันต่อ
เขาจึงแถลงเตรียมความเคลื่อนไหวใหญ่กันอีกครั้งหนึ่ง
แล้วเขาก็โทรศัพท์ มาบอกผม ว่าเรื่องนี้ ต้องช่วยกัน
ประโคมให้เป็นข่าวขึ้นมาอีกทีนึง
มีฉะนั้นแล้วเรื่องก็เงียบ
เขาเคลื่อนไหวเพื่อส่งมอบให้ส่งมอบพื้นที่คืน
ตามที่ตกลงกันไว้กับประชาชนเมื่อสามสี่ปีก่อน
เรื่องนี้เป็นเรื่องที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออก ที่ต้องจับตาดูกันอีกเรื่องหนึ่งว่า
เออแล้วมันจะจบยังไง แต่ว่าเรื่องนี้ยังไงก็ตามแต่มันเป็นอุทาหรณ์ครับ
ว่าผู้มีอำนาจคนที่มีอำนาจถ้าเริ่มต้นคิดอะไรผิดผิด
แล้วทำอะไรผิดผิด การแก้ไขปัญหาเรื่องผิดให้มันถูก มันยากนะครับ
เอาล่ะนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับ

ครับขอบคุณนะฮะอาจารย์สุภาพคลี่ขจายในขีดเส้นใต้เมืองไทย